มาติดตามความเคลื่อนไหวด้านการเมืองกันนะครับท่านผู้ชมครับ
เป็นที่แน่นอนแล้วว่าวันเลือกตั้งคงมาถึงเร็วนี้นะครับ
วันนี้ทางกรกตออกมาเตือนให้ภาคการเมืองเร่งดำเนินการด้านธุรกรรม
ในหลายเรื่องให้เรียบร้อยก่อนถึงวันรับสมัครสอสอนะครับ
เพราะว่าขณะนี้หลายภาคการเมืองยังไม่ได้ดำเนินการตามที่กฎหมายระบุไว้อย่างครบถ้วน
ส่วนเรื่องของวันเลือกตั้งนายรัฐมนตรีขอให้ทุกฝ่ายใจเย็น
รอพระราชกฤษฎีกาเลือกตั้งที่จะออกมานะครับ
ติดตามในจอบประเด็นความเคลื่อนไหวการเมืองครับ
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
กล่าวถึงกรณีที่พักพลังประชารัฐ
นำเสนอนโยบายเปลี่ยนที่ดินสอปกรให้เป็นโฉนดที่ดินว่า

แต่การให้ที่ดินทำกินไม่มีโฉนดชุมชนอะไรทั้งสิ้น
เป็นเพียงการให้สิทธิ์ทำกินและสามารถส่งต่อให้ลูกหลานได้
แต่ต้องเป็นไปเพื่อการเกษตรเท่านั้น
ขณะเดียวกันเมื่อถูกถามว่าพระราชกฤษฎีกา

นายกกล่าวเพียงสั้นว่าต้องใจเย็น
จะไปยังอะ อันนี้คือเผื่อนายกเอาไป
ไม่เผื่อนายกเอาไปประเมินสถานการณ์ดูว่าถ้าเขาได้ต่ำกว่าร้อยเนี่ย ก็เป็นเรื่องของก็เป็นเรื่องของกลไกก็มีอยู่แล้ว

นายพุทธิพงศ์ปุณการกรรมการบริหารภักดิ์พลังประชารัฐ
ชี้แจงสิ่งที่ตนเองได้ปราศัยบนเวที
ว่าพักจะมีความชัดเจนในการเสนอชื่อนายกรัฐมนตรี

เป็นการพูดตามปฏิทินการเมือง
เพราะหากมีพระราชกฤษฎีกาเลือกตั้งภายในสัปดาห์นี้
ก็จะมีการรับสมัครเลือกตั้งประมาณวันที่ สี่ถึงแปด กุมภาพันธ์
ซึ่งภาคการเมืองก็จะได้เสนอชื่อนายกรัฐมนตรีในช่วงเวลานั้น
ไม่เพียงเฉพาะพักพลังประชารัฐ
นายแสวงบุญมีรองเลขาธิการกรกตเตือนพักการเมือง
ให้เร่งดำเนินการเรื่องทุนประเดิมสมาชิกพัก
แก้ไขข้อบังคับพักประชุมเลือกกรรมการบริหารพัก
และแจ้งต่อนายทะเบียนพักการเมืองให้ทราบ
หลังมีพักการเมืองที่ดำเนินการครบถ้วน

พร้อมย้ำว่าจะต้องปฏิบัติครบถ้วนทั้งสี่เงื่อนไข
จึงจะมีสิทธิ์ส่งผู้สมัครรับเลือกตั้ง
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรได้
หัวหน้าพักประชาชาตินายวันมุธมัธนอมธา
พร้อมด้วยพันธุ์ตำรวจเอกทวีสอดส่อง
เลขาธิการพักเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสอสอจังหวัดขอนแก่น
ตั้งเป้าหมายได้ สามสิบ ที่นั่งภาคอีสาน
พร้อมระบุพักต้องทำงานอย่างหนักในการเลือกตั้งครั้งนี้

ชูนโยบายแก้ปัญหาปากท้อง
ทำราคาพืชผลเกษตรให้สูงขึ้น
ยืนยันพักประชาชาติพร้อมสู้ศึกเลือกตั้ง
ไม่ว่ากรกตจะกำหนดเป็นวันใด
ทุกกฎเกณฑ์ที่เหมือนเป็นกับดัก เป็นนักเลงน้ำดีที่มอบให้แต่ความรักทำเรื่องดีงามจนกลายเป็นที่ประจักษ์เลือกภูมิใจไทยเพื่อวันข้างหน้า เจนเก่าเจนใหม่หรือว่าเจนข้างหน้า
เลือกภูมิใจไทยเพื่อสิ่งที่ดีกว่ากา
ภูมิใจไทยเลือกภูมิใจไทย ไลทุก

ภายหลังจากเปิดตัวผู้สมัครสอสอครบ สามร้อยห้าสิบ เขต
ได้เปิดช่องทางสื่อสารกับประชาชนเพิ่ม
ด้วยการจัดทำซิงเกิลเพลงแนวแรป
ที่ฟังเข้าใจง่ายเผยแพร่ทางยูทูป

หรือคนที่ชอบเพลงแนวแรปเท่านั้น
โดยพันเอกเศรษฐพงศ์มลิสุวรรณโคศกภักดิ์ระบุว่า
จัดทำเพลงภายใต้แนวคิดทลายทุกข้อจำกัด
เพื่อทำสิ่งที่มีประโยชน์ให้กับประชาชน
ผ่านนโยบายต่างของพักที่มีแนวคิดหลัก
คือลดอำนาจรัฐเพื่อปากท้องประชาชนได้ทันที
เช่นการเรียนออนไลน์ฟรีนโยบายสตาร์ทอัพ
เพื่อให้การเริ่มธุรกิจทำได้ง่ายขึ้น
และทำให้กัญชาไทยปลูกได้เสรี

สร้างรายได้ให้กับเกษตรกรไทย
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน